คุณผู้ชมไปต่อกันที่ปัตตานีนะครับไปดูการไล่ล่าคนร้ายที่เขาขับรถ
นะฮะเป็นการขับรถขนน้ำมันเถื่อนแหกด่าน มีการไล่ล่ากันยิงต่อสู้กัน อืม
สุดท้ายมีชาวบ้านโดนลูกหลงไปหนึ่งรายนะครับเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่อย่างที่บอกไปว่าที่ปัตตานีนะครับ
เจ้าหน้าที่ก็รับแจ้งว่ามีเหตุการณ์รถกระบาดตอนเดียวยี่ห้อโตโยต้ารีโวสีเทาดำ
ทะเบียนขอไข่ชชิงเก้าหกสองหนึ่งจังหวัดนราธิวาสต้องสงสัยว่าเนี่ยมีการลักลอบขนน้ำมันเถื่อนจากประเทศเพื่อนบ้าน
ฝ่าจุดตรวจบ้านป่าม่วงนะฮะตำบลมะนังดาลำนะที่อำเภอสายบุรีจังหวัดปัตตานีครับ
โดยรถเนี่ยเกือบไปชนทหารพรานที่ดูแลความปลอดภัยเจ้าหน้าที่ก็ยิงปืนเข้าไปใส่ที่ล้อ
แล้วก็มีการยิงปะทะกันเกิดขึ้นกระสุนเนี่ยไม่ทราบชนิดนะฮะ
ไม่ทราบฝ่ายไปถูกทางด้านของนางแวลีเมาะ กือเตะนะฮะบริเวณหน้าผากจนบาดเจ็บครับ
ขณะที่กำลังเดินอยู่ที่บริเวณหน้าบ้านจนล้มลงไป
ก็เลยมีการรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลสมเด็จพยุพราชสายบุรีนะครับ
คนร้ายยังคงหลบหนีนะฮะตามเส้นทางปัตตานีนราธิวาส
เจ้าหน้าที่ก็ใช้รถกระบะไล่ติดตามอย่างกระชั้นชิด
คนร้ายจึงเบียดรถของเจ้าหน้าที่ตกข้างทางไปแบบนี้
ก่อนจะเร่งเครื่องหลบหนีไปแต่ปรากฏว่าล้อยาง
ยางล้อที่บริเวณด้านหลังขวาแตกก็ไม่สามารถขับต่อได้นะครับ
ที่อำเภอบาเจาะจังหวัดนราธิวาสแล้วคนร้ายทิ้งรถแล้วก็หลบหนีเข้าป่าไป
จากการตรวจสอบรถคันนี้พบว่าด้านหลังกระบะมีน้ำมันเถื่อน
บรรจุแกลลอนขนาดยี่สิบลิตรหลายแกลลอนครับรวมกว่าหนึ่งพันลิตร
แล้วก็มีปลอกกระสุนปืนขนาดเก้ามมหนึ่งตกอยู่จำนวนหนึ่งปลอก
แล้วก็ด้านหลังกระบะนั้นนะฮะก็ไปเจอ

ไปยังกองพิสูจน์หลักฐานสิบจังหวัดยาลา
เพื่อไปตรวจสอบคราบเขม่าวดินปืน

ในการติดตัวหาคนร้ายดำเนินคดีต่อไป

ก็ขนมาจากชายแดนที่ประเทศเพื่อนบ้านนะครับ